ไปดูเรื่องราวดีก็ครบหนึ่งปีแล้วใช่ไหม
กับเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก
เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนทั่วโลกต้องบอกแบบนั้น

เชื่อว่าหลายคนจำได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปีแล้วด้วย
ในถ้ำหลวง ตอนนี้นะครับเขาได้จัดงานทำบุญนะครับที่จังหวัดเชียงราย
จัดทำบุญบวงสวงเจ้าแม่นางนอนขึ้นนะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับที่บริเวณหน้าอุทยานแห่งชาติ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
งานนี้เขาจัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
ทางจังหวัดเชียงรายเขาก็ได้ร่วมกันจัดงานพิธีบวงสวงเจ้าแม่นางนอนขึ้น
และทำบุญอุทิศส่วนกุศล แก่นาวาตรีสมานกุนัน
หรือว่าจาแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงนั่นเองนะครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีปฏิบัติการค้นหาช่วยเหลือ สิบสาม คนนะครับ
เข้ามาอย่างที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงและ อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนต่อจากนั้น
จะเริ่มพิธีบวงสวงเจ้าแม่นางนอนด้วยการสืบชะตาหลวงตามความเชื่อของคนในพื้นที่นี่

ก็ในงานก็นี่แหละครับมีการบวงสวงแล้วก็มีการไล่รำบวงสวงถวาย
เพื่อแสดงความขอบคุณที่เหตุการณ์ปีที่ผ่านมานั้นผ่านไปด้วยดีนั่นเองนะครับ
แล้วก็เมื่อเสร็จสิ้นการบวงสวงก็จะร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่
นาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
แล้วก็ต่อด้วยการร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
ถวายแก่พระสงฆ์สามเณรจำนวนหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับ
ในพิธีก็มีทั้งภรรยาของนาวตรีสมานกุนันพร้อมด้วยโค้ช
จากนี้ประชาชนชาวเชียงรายเขาก็ให้ความสนใจนะครับ
เดินทางมาร่วมพิธีนี้แล้วก็ร่วมกันทำบุญตักบาทอีกด้วยนะครับ
ก็เป็นภาพบรรยากาศดีที่เรามานำเสนอกันในยามเช้าแบบนี้
กับภาพที่จังหวัดเชียงรายหลายคนอาจจะแหมเริ่มลืมเลือนไปแล้ว
แต่พอได้เห็นภาพแบบนี้อีกทีบรรยากาศเก่ามันก็เริ่มกลับมานะครับ
กับความสมัครสมานสามัคคีของทุกหน่วยงาน ในช่วงนั้นในเวลานั้น
ถูกต้องแล้วนะคะก็เป็นภาพพิธีการทำบุญบวงสวงนะคะ
ยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีนะที่เกิดขึ้นในวันนี้
ที่จัดกันครบรอบหนึ่งปีแล้วก็คือทั้งเป็นการร่วมแสดงความยินดีกับน้องด้วย
แล้วก็ต้องแบบเป็นการไว้อาลัยให้กับจ๋าแซมด้วยนะคะเป็นวีรบุรุษเป็นฮีโร่ที่ถ้ำหลวงนั่นเองเนาะ
เป็นเรื่องราวดีเอามาให้ดูกันในยามเช้านี้กันก่อนนะคะ